มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะก่อนหน้านี้มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่นะเขาบอกว่า
ตัดหน้าไม่พอนะคะเอาของแข็งมาปลารถเขาได้รับความเสียหาย
และเธอก็บอกเนี่ยเอาเรื่องราวเล่าเรื่องราวลงในโพสต์แบบนี้
ฟ้องชาวเน็ตเลย ใช่ค่ะแล้วก็มีภาพด้วยให้ตามหา
ชาวเชียงใหม่ตามหาให้หน่อยสุดท้ายตามเจอจริงนะคะ
มาดูว่าเขาฟังว่าเขาปฏิเสธว่าอย่างไรเนี่ยนะคะ
แต่คนที่โพสต์เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณอ้อมระวิสดาค่ะ
โพสต์ภาพและข้อความขอความช่วยเหลือจากชาวเน็ต
ใส่รถเก๋งของเธอกระจกแตกแล้วก็หลบหนีไป
ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตลาดสรรป่าคอยตัวเมืองเชียงใหม่
เย็นสิบสองมกราคมที่ผ่านมาเธอก็เลยเอาภาพนี้ไปแจ้งความไว้แล้ว
ล่าสุดค่ะชาวเน็ตช่วยกันตามหาให้
เขาไม่ได้เปิดเผยชื่อนะแต่เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ทราบเหมือนกันว่าเขาเป็นใครเนี่ยนะคะ
ตามไปพูดไปคุยเลยเขาเล่าแบบนี้ค่ะ
วันเกิดเหตุผมขี่รถมาตามปกติไม่ได้ปาดหน้าใคร
และไม่ได้ปาดหน้ารถเก๋งคันนี้ตามที่ถูกกล่าวหา
ตัวเขาเองน่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกหาเรื่องมากกว่าด้วยซ้ำไป
เพราะว่าช่วงก่อนจะเลี้ยวขึ้นสะพานเขาบอกแบบนี้
เขาเร่งเครื่องแซงรถเก๋งตามปกติเลยรถเก๋งวิ่งช้าเขาก็แซง
แต่ปรากฏว่าถูกรถเก๋งขับตามจี้จี้ไปเรื่อยแล้วก็บีบแตร่ใส่
แถมเปิดกระจกด่าทอถ้อยคำหยาบคายด้วย
พาดพิงถึงบุพการี เอออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะ ตายแล้วหนังคนละม้วน

อยู่ด้านหน้าเขาพยายามเบรกอีกเพื่อให้เขาชนท้าย
เขาบอกแบบนี้เห็นไหมมันคนละม้วนเลยคนละอย่างกันเลยเนี่ยนะคะ
จากนั้นเขากับคนรถคนขับรถเก๋ง
ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคนโพสต์เฟซบุ๊กก็เลยลงมาเคลียร์กัน
ที่ว่าผมไม่ผิดเพราะว่าผมก็มองกระจกแล้วนะ
ผมก็เปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยขอเข้าแล้ว
เพื่อที่จะให้ผมชนท้ายเขาจนรถผมอัดปัด
ผมก็เลยขี่ตีคู่เขาขึ้นมาแล้วก็จะมี

แล้วก็ท้าให้ผมอัดวิดีโอ
แต่ผมก็ไม่อยากมีเรื่องมีปัญหาอะไร
ปุ๊บผมก็พยายามที่ใจเย็นที่สุดอะ
ปุ๊บ แล้ว

เขาก็ยังด่าทอและท้าทายให้ผมไปต่อยกับเขา

แล้วอยู่เขาก็ด่าบุพการีผม

เดี๋ยวจะเข้าให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมด้วย

เขาบอกว่านอกจากนี้ตอนนี้เขาเดือดร้อนมาก

ส่งผลให้ขาดรายได้เลี้ยงครอบครัว

วัยขวบเศษต้องดูแล
ดังนั้นช่วงนี้หางานอื่นทำแทนค่ะ

ก็คือรวบรวมหลักฐานด้วยตัวเอง
ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรม

สำหรับตำรวจสภเมืองเชียงใหม่
ไม่ได้เห็นว่าคดีนี้เป็นคดีเล็กคดีน้อยนะ

ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้ค่ะเนี่ยค่ะเป็นภาพที่เกิดขึ้นทั้งหมดหนุ่มแกร็บฟู้ดเนี่ยอยู่ในภาพเนี่ยนะคะวงกลมแดงค่ะ
เป็นช่วงขึ้นสะพาน หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเห็นมีการขับมาเบียดกันเหมือนกัน เนี่ย เนี่ย ช่วงก่อนขึ้นสะพานจะเห็นว่าแกร็บขึ้นก่อนนะแกร็บขึ้นก่อนแล้วหลังจากนั้นรถเก๋งเนี่ยตามมาใช่ นี่ ไงเห็นชัดเลย ค่ะ เออ นี่นี่นี่นี่ ครับ ค่ะ
และหลังจากนั้นนี่เป็นช่วงที่หยุดเพื่อที่จะคุยกันกลางสะพานแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันอยู่ด้านหลัง
นี่คือภาพที่ตำรวจได้ทั้งหมดแต่มันไม่ได้ยินเสียงไงคุณ
ตำรวจบอกว่าขอเวลาพิจารณาแป๊บหนึ่งว่าสิ่งที่ มันเกิดขึ้นเนี่ยสรุปแล้วใครผิดใครถูกตามพรบจราจรก่อนนะคะ ค่ะ